พูดถึงจังหวัดอ่างทองจังหวัดเดียวเนี่ยนะคะ พระองค์ทรง พระราชดำเนิน
เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และก็เยี่ยมเยียนราษฎรมากกว่า สิบ ครั้งนะคะ
แล้วก็มีเรื่องราวเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้จากประชาชนที่เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จำได้จนทั้งเดี๋ยวนี้ คือยังมานึกแปลกใจว่าทำไงนะ
เรามองไปทำไมจึงเห็นภาพในหลวง ที่ในรถน่ะทั้งๆที่ระยะก็ไม่ใกล้
จะเห็นชัดเลยอะ เห็นไอ้หลวงชะโงกหน้าไปเนี่ย
พอเสร็จแล้วรถก็ถอยหลัง เป็นบุญของเรานะ
พวงมาลัยมะลิล้วนที่นางปราณีพดุงศิลป์
ร้อยขึ้นตั้งใจจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปที่อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพัน
แต่ขบวนรถพระที่นั่งเลยผ่านไป แล้ว Yeah.

พระองค์ จะทรงมี พระ ราชกระแส รับสั่งให้หยุด ขบวนนึกแปลก ใจว่า ทำไมนะ ขนาด
และถอยรถพระที่นั่งกลับไปรับพวงมาลัย
ก็แปลกใจเหมือนกันว่ารถถอยหลังทำไม
พอดีมาหยุดอยู่ตรง ตรงที่จะยืดอยู่นะ

คิดว่ายืมมา
ยืนเฝ้ามาตั้งนานแล้วตั้งใจจะถวายแล้วไม่ได้ถวาย
แล้วไม่มีภูมิอะไรดิบดีอะไรเลย
มะลิล้วนๆเท่านั้นเอง
เหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นอีกภาพประวัติศาสตร์
ที่ทำให้ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง

หวนรำลึกถึงความประทับใจครั้งนั้น

อกจากนี้ยังมีภาพอันทรงคุณค่า

เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอ่างทองครั้งแรก

ของโรงเรียนอ่างทองปัธมโรธวิทยาคม
ได้ถวายไข่นกกระทาที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เนื่องจากเป็นของใหม่กำลังได้รับความนิยม
ขณะนั้นและหาได้มากที่จังหวัดอ่างทอง
ความทรงจำยังตราตรึงในหัวใจ
นางปรานีเสมอมา รวมถึงน้องสาว
ที่เคยรับราชการครู วิทยาลัย เทคนิค น้องคนนี้สนิท สนิท
หรือโรงเรียนการช่างสตรี
มีโอกาสปรุงเครื่องเสวยถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี สองพันห้า
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสะเกดอำเภอชายโย
หลังเสร็จงานก็ยังเก็บผ่านพุ่ม
ที่พระองค์ท่านใช้ถวายพระไว้เป็นที่ระลึกมาจนถึงทุกวันนี้
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอ่างทองมากกว่าสิบครั้ง

เสด็จพระราชดำเนินบ่อยครั้งในเวลาใกล้กัน

เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดชัยโยวรวิหาร

และวันรุ่งขึ้น ยี่สิบห้า ตุลาคม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระกฐินส่วนพระองค์ ณ วัดสิงห์ขันธาราม อำเภอโพธิ์ทอง
และพระราชทานธงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้านรวมแปดรุ่น
มาอีกเพียงเดือนเศษวันที่หกธันวาคม
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดเขียนอำเภอวิเศษชัยชาญ
ทรงสักการะพระพุทธรูปปางสมาธิ
และทอดพระเนธภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถ
แล้วก็เห็น พระไทยของพระองค์ที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
เห็นเสด็จไปไหนเนี่ยข่าวฉันดูข่าวทุกวันนะ
ข่าวเนี่ยดูเรื่อยเลย เห็นไอ้หลวงเสด็จแล้วเหนื่อย
แล้วยิ่งมาเห็นภาพตอนที่ เหงื่อออกที่ตรงนี้นะโอ้โห
เราเห็นเวลาพระองค์หัวเราะยิ้มเนี่ยดีใจ
ว่าพระองค์มีความสุข ก็ระลึกถึงอยู่เสมอ
ความรู้สึกของสองพี่น้องไม่ต่างจากชาวอ่างทองคนอื่น
ที่เคยเข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หรือแม้แต่ลูกหลาน
ที่ได้รับรู้เรื่องราวแต่หนหลังต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และภาคภูมิใจที่รอยพระบาทของพระผู้เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย
ได้ประทับลงแผ่นดินถิ่นเกิดของพวกเขา